ถามคนดูหน่อยว่าชอบดื่มเครื่องดื่มอะไรที่เป็นของไทยกันบ้าง

มีใครชอบชาเย็นชาเย็นของไทยไหมสีส้มอะ

อีกเรื่องหนึ่งใครคิดว่าไม่น่าหนาวแล้วมั้งนี่จะหมดกุมภาพันธ์แล้ว
อาจจะคิดผิดอาจจะหนาวได้อีกนะติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องบัตรคนจนก่อนคุณผู้ชมฮะ
บัตรคนจนโครงการเก่าเขาโอนเงินงวดสามซึ่งเป็นงวดสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ปีหกหกเข้าบัญชีแล้วเมื่อวานนี้นะ
คือเงินเพิ่มเบี้ยคนพิการสองร้อยบาทซึ่งผู้ถือบัตรกลุ่มนี้ต้องรอลุ้นว่าในเดือนมีนาคมเดือนหน้าเนี่ยยังได้สิทธิ์บัตรคนจนโครงการใหม่หรือเปล่านะครับ
เพื่อให้ทันเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม
จากจำนวนผู้ยื่นสมัคร ยี่สิบสอง ล้านคน
มีคนได้รับสิทธิ์ สิบสี่ ล้านคน
ซึ่งคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติสามารถอุทธรณ์ได้ครับ
ยื่นอุทธรณ์ได้ผ่านทางธนาคารกรุงไทย
สามารถจะสอบถามได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี่เลยนะครับนี่ข้างล่างนี้
ตามเวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะครับ
ส่วนใครคิดว่าความหนาวมันผ่านพ้นประเทศไทยไปแล้วยังยังยังยังก่อนคุณผู้ชม
กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ก็ตั้งแต่พรุ่งนี้
ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนครับจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้
จะทำให้อากาศหนาวเย็นลง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงห้า องศาเซลเซียส และมีลมแรงด้วย
โดยกรุงเทพและปริมณฑลจะได้สัมผัสอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาอีกครั้งครับ
ก็จะพบการสะสมของหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากด้วยครับ
เนื่องจากลมพัดปกคลุมเนี่ยกำลังมันอ่อนลงครับแต่คาดว่าลมหนาวรอบนี้จะเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ายินดีครับ ชาเย็นชาไทยสูตรโบราณเนี่ยสีส้มๆเนี่ยกลับมาติดอันดับโลกอีกครั้งครับ
โดยคว้าอันดับเจ็ดจากการจัดอันดับร้อยเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ที่ดีที่สุดในโลก
นี่ฮะคนนี้กำลังเทเครื่องดื่มชาไทยอยู่สี ส้มๆนะ แม่น่ากินเชียวหมายถึงเครื่องดื่มนะ โอ้ อ่า
ก่อนหน้านี้เว็บไซต์ Taste Atlas เนี่ยเคยโหวตให้แกงส้มเป็นอาหารยอดแย่
จนชาวไทยต้อง save แกงส้มกันมาแล้วครับนี่ Taste Atlas ครับ